จะถามพี่อุ๋ยก็คงไม่ต้องถามแล้ว
บัตรประชาชนน่าจะทำหลายรอบแล้วนะ

หลายรอบแล้วฮะ แต่ไม่ เยอะมากแต่รอบไม่เยอะมาก เออ หลายรอบ
เออ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการทำบัตรประชาชนค่ะคุณผู้ชม

เด็กสิบสี่นั่งรถพันกิโลมาทำบัตรประชาชน
ไปต้นทางเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอและที่สำคัญบอกด้วยนะเจ้าหน้าที่บอกแม่ที่พาไปทำบัตรประชาชนทำให้ไม่ได้นะเพราะเจ้าหน้าที่บอกแม่กับลูกหน้าไม่เหมือนกัน

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังลองไปดูคลิปเสียงนี้หน่อยค่ะ
หนูถามว่าหนูย้ายน้องเข้าสำเนาที่นี่กับหนูได้ไหมแล้วหนูก็
พี่บอกไม่ย้ายไม่ได้ ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นคืออย่างนี้เนาะอันนี้เป็นผู้อาวุโส
นะคะที่ที่เป็นหัวหน้าฝ่ายการทะเบียนด้วยและเป็นปวุโสเรากำลังหาทางออกก็
ถึงย้ายมาก็ไม่มีสิทธิ์ทำได้เขาว่าแบบนี้ ดำเนินการได้แต่ในเรื่องของการที่จะถ่ายบัตรให้นะคะเราจะต้องพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อนนะคะเพื่อเพื่อเพื่อคือตอนนี้มีคนอยากเป็นสัญชาติไทยค่อนข้างเยอะไม่ได้ว่าน้องไม่
อ่านี่เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่เกิดขึ้น
ตอนที่แม่ของน้องวัยสิบสี่คนนี้
กำลังพูดคุยสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อำเภอว่า
ทำไมล่ะทำไมถึงทำบัตรประชาชนให้ลูกไม่ได้
คุณแม่ท่านนี้คือนางสาววิไลนะคะทองตันอายุสี่สิบปี

แล้วก็จริงพาน้องเด็กหญิงเอนามสมมุตินะคะอายุสิบสี่ปี
ไปที่ว่าการอำเภอหนองหงที่บุรีรำนั่นแหละ
ก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เอ๊ะทำไมมันอะไร

เดี๋ยวขอพิสูจน์ตรวจสอบให้ละเอียดให้แน่ชัดก่อน
ตัวคุณแม่นางสาววิไลค่ะแม่บอกแบบนี้
ลูกทำบัตรไม่ได้เลยจนกระทั่งอายุสิบสี่เพราะอะไร
เธอเล่าก่อนเธอบอกจริงก่อนหน้า
เธอเคยอยู่กินกับสามีเนี่ยชาวเชียงราย
ซึ่งก็เป็นพ่อของน้องเด็กหญิงเอนี่แหละค่ะ
พอเธอคลอดน้องเด็กหญิงเอก็แยกทางกับสามี
สามีเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างประเทศที่เกาหลีแล้วไม่ได้กลับมาเลย
ก็เลยต้องให้ปู่กับย่าเลี้ยงลูกไป
ส่วนเธอเนี่ยย้ายไปอยู่ที่บุรีรำแล้วเธอก็มีสามีใหม่นะคะ
จนกระทั่งโอ้โหแต่อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า
ลูกสาวเนี่ยคืออยากจะทำบัตรประชาชนมาก
ทีนี้ลูกเนี่ยเหมือนกับพยายามไปหาชื่อของเธอมาจากใบสูติบัติ
พี่อุ๋ย แล้วก็ไปแอดเฟซบุ๊กเธอ ครับ
พอได้ชื่อแม่แล้วไงก็เลยไปแอดเฟซบุ๊กแม่
แล้วก็เลยขอแม่ติดต่อถามแม่บอกอันนี้ยี่สิบห้าพฤศจิกาเห็นไหม
ลูกไปแอดเฟซบุ๊กเพราะไปค้นชื่อแม่จากสุธิบัติ
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีใครไปทำก็เลยเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็เลยบอกแบบนี้แม่บอกเอางี้
งั้นนั่งรถทัวร์จากเชียงรายมาหาแม่ที่บุรีรัมย์ได้ไหม
แต่แม่ก็รู้แหละว่าระยะทางมันไกลนะมันเป็นพันกิโล
แม่บอกถ้ามาเดี๋ยวแม่พาไปทำเลยมันน่าจะทำง่าย

ลูกก็เลยเอาหลักฐานไอ้สูติบัติมา
มีสำเนารับรองผลการเรียน
มีเรื่องของเขาบอกว่าสำเนาสำรองการเป็นนักเรียน
หวังว่าแม่น่าจะเป็นคนรับรองให้
ในเรื่องของการเรียนนะเพราะแม่จริงไม่ได้เลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กไง

ไปถึงพอลูกมาถึงแม่พาไปอำเภอ
แต่แม่บอกแบบนี้นะว่า
ทางอำเภอแจ้งแม่ว่าทำไม่ได้นะแม่
เพราะหน้าแม่กับลูกไม่เหมือนกัน
และมันจะต้องใช้เอกสารตัวจริงทั้งหมด
ฉะนั้นแม่ต้องกลับไปทำที่เชียงราย
เอ้างงแม่บอกหู
มาถึงนี่ให้ลูกนั่งรถมาเป็นพันกิโล
แล้วแม่ก็เลยงงในคำตอบว่าหน้าไม่เหมือนกัน
แล้วให้กลับไปทำที่เชียงรายเงินก็ไม่มี
ลูกสาวนะคะน้องเอถึงขั้นน้ำตาซึมเลย
แม่ก็บอกงงนะหลักฐานก็ครบ
และจริงบัตรประชาชนมันทำได้ทั่วประเทศไม่ใช่เหรอ

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านแนะนำบอกแบบนี้แม่เอางี้
ย้ายน้องเอมาก่อนมาลงทะเบียนบ้านที่อำเภอหนองหง
เดี๋ยวทำตามขั้นตอนของฝ่ายทะเบียนราชเขาก็แล้วกันที่เขาแนะนำ
ก็ย้ายไปค่ะแม่บอกไปติดต่อใหม่อีก
เอ้าวิ่งเต้นมาละสองสามรอบ
คำตอบเหมือนเดิมทำไม่ได้

เขาบอกว่าหน้าตากับแม่กับลูกไม่เหมือนกัน
พี่ได้เอาหลักฐานให้ค่ะใช่เอาให้เขาหมดแล้ว
วันนี้วันที่สองที่หนูเดินเรื่องก็เลยเอาพ่อผู้ใหญ่มา
แล้วทีนี้พอเขาก็เลยเขาน่าจะเขาน่าจะนั่นกันแล้วค่ะเพราะว่าเขาโทรมาให้ยายมาเอาเข้าสำเนาที่นี่ แล้วใบใบเกิดเนี่ยพี่เป็นคนไปแจ้งเองใช่ไหม
ค่ะใช่ใบเกิดก็อะไรก็เป็นแม่หมด
ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สารพัดอย่างค่ะ

แต่เดี๋ยวเราลองฟังทางฝั่งเจ้าหน้าที่บ้าง

นางสาวสุนันทาค่ะเป็นประหลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงาน

คืออธิบายแบบนี้บอกว่าคืออำเภอเนี่ยเขาต้องทำตามขั้นตอน

คือเรื่องของเรื่องคือต้องไปตรวจสอบเรื่องว่า
เป็นคนไทยด้วยหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้
แต่เรื่องนี้มันก็ต้องไปขึ้นอยู่กับนายอำเภอ
ว่าจะอนุมัติเรื่องนี้หรือเปล่าและมันมีเรื่องของเอกสารด้วยค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วแม่ทำยังไงต่อพี่อุ๋ย
แม่บอกถ้าอย่างนี้มีเอกสารก็ยังไม่ได้
หรือติดต่อให้ผู้ใหญ่บ้านมาย้ายลูกมาแล้วนะ
รายชื่อมาปลายทางไงไม่ได้เหมือนกัน
แม่บอกแม่ทำสิ่งนี้ค่ะทำอะไรรู้ไหมคะ

จุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทางแบบนี้
ขอแล้วกันให้ลูกสาวได้ทำบัตรประชาชน
โอ้ยต้องต้องเป็นวิธีนี้แล้วเหรอนะ

เอก็เป็นอีกทางหนึ่งที่โทรศัพท์ไปหาทั้งครูที่โรงเรียน
ที่เรียนอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงรายนี่แหละ
แล้วก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านที่บ้านเกิดตัวเองด้วย
บอกให้ทางครูและผู้ใหญ่บ้านในที่เชียงรายให้
ก็บอกว่าคาดว่าน่าจะถึงที่บุรีรำในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้

ก็คิดว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปอยู่กับทางนายอำเภอก่อนแหละนะคะ
ว่าตกลงว่าเรื่องของเอกสารมันครบถ้วนหรือเปล่า
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าเป็นห่วงเรื่องลูกสาวเนี่ยลาโรงเรียนมาสี่วันแล้ว
แล้วก็อาจจะต้องลาต่อไปเพราะว่ายังทำบัตรไม่ได้ไง
คือขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ก็คงจะมองว่า
หนึ่งก็คือต้องมีเอกสารตัวจริง

ก็ต้องไปตรวจทางแม่ก่อนว่ากับลูกเนี่ยใช่แม่ลูกกันจริงไหม
ยังไงก็เลยต้องส่งเอกสารจากทางบุรีรำมาหมดเลย จากเชียงรายมาบุรีรัม ใช่ค่ะจากเชียงราย
ขอให้ให้ได้เร็วนะฮะน้องจะได้กลับไปเรียนต่อนะครับ